ส่วนอันนี้เนี่ยนะคะคุณครูศูนย์เด็กเล็กก็บอกว่าได้รับความเดือดร้อนเลย
เพราะว่าโดนปาเจโร่ชนแล้วหนีตั้งแต่สิบสามกันยา
จนวันนี้มา ยี่สิบหก กันยา สอง อาทิตย์แล้วนะคะคุณผู้ชม
สภาพเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมข้างหลังยู่ไปเลยค่ะครับ
รถคันนี้เนี่ยนะคะเป็นรถของคุณครูศูนย์เด็กเล็ก
ก็คือคุณครูสุจิตราซ่อนศรีอายุสามสิบสองปี
ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
บอกว่ารถเก่งนิสสันสีขาวของเธอเนี่ย
ถูกรถปาเจโร่ชนแล้วหนี
เกิดขึ้นตอนทุ่มสี่สิบนาทีเมื่อวันที่สิบสามกันยา
ถนนเส้นนี้ค่ะสายสองหนึ่งสี่เป็นเขตรอยต่อ
ของอำเภอจอมพระกับอำเภอท่าตูมที่สุรินทร์
ถามคุณครูคุณครูเล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นน่ะ
คุณครูกับเพื่อนขับรถมาตามถนนอยู่เลนขวานะ
จะยูเทิร์นจู่ปาเจโร่ขาวน่ะพุ่งชนท้าย
แล้วคุณครูก็ประคองรถเข้าข้างทาง
อีกฝ่ายลงจากรถมาบอกว่าเดี๋ยวจะโทรแจ้งตำรวจ
แล้วขับหนีไปเลยค่ะ เราก็ไปจอดข้างทาง
คนที่ขับรถปาเจโร่คันนั้นเนี่ยเป็นผู้ชาย
ผอมสูงสักประมาณร้อยหกสิบนิดนะครับ

แล้วรถปาเจโร่เนี่ยเป็นปาเจโร่กลางเก่ากลางใหม่

อยากให้เขามารับผิดชอบเกี่ยวกับค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
นี่ค่ะคุณครูได้กล้องวงจรปิดมาคุณผู้ชม
อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดห่างจากจุดที่เกิดเหตุเกือบโลนะ

ผ่านไปตอนหนึ่งทุ่มสามสิบสี่นาทีสิบเก้าวินาที
แล้วคือคือทีแรกรถของเธอขับผ่านมาก่อน
แล้วก็มีรถปาเจโร่ตามมาสามสิบวิหลังจากนั้น
คือมาเร็วมากค่ะมองไม่เห็นทะเบียนหรอก

คุณครูรถคุณครูเสียค่าซ่อมเท่าไหร่
ก็เฉพาะอะไหล่ที่สั่งมาแสนหนึ่งแล้วอะ
อันนี้คือยังไม่รวมค่าแรงยังไม่รวมค่าซ่อมนะดอม

คือถ้าเกิดรวมแล้วก็น่าจะประมาณสองแสน
ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัว

รู้แค่ว่าเป็นปาเจโร่สีขาว

ถ้าเกิดว่าใครมีเบาะแสแจ้งมาได้นะคะ
เบอร์ของคุณครูผู้เสียหาย

เพราะว่าคุณครูบอกไม่งั้นต้องจ่ายค่าซ่อมสองแสนกว่าเอง